ตามกันหน่อยกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านคนดังเมืองโคราช
คือหายตัวไปเนี่ยสามวันแล้ว
แล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำอะค่ะ
มีคนไปพบศพผู้ชายอยู่ที่ป่ารกทึบข้างทาง
สภาพเนี่ยคือยังสวมเป็นชุดเครื่องแบบอยู่เลยนะคะ
แล้วจากการตรวจสอบปรากฏว่าเป็นศพของผู้ใหญ่บ้านคนดังนี้
เสียชีวิตอยู่ใกล้กับมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ก็ช่วงประมาณสักหกโมงห้าสิบนาทีเมื่อวานนี้
พอได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิต
อยู่ที่ป่าย่าข้างทางที่ถนนสายบ้านจอมศรี
ม่วงใหญ่ตำบลงิ้วอำเภอห้วยแถลง
ทั้งตำรวจสพห้วยแถลงก็มีการนำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
พร้อมกับหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะคะ
พอไปถึงเจอร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพที่
ขออภัยนะคะคุณผู้ชมคือขึ้นอืดแล้ว
แล้วก็สวมเครื่องแบบผู้ใหญ่บ้านอยู่อยู่ในป่าย่าข้างทาง
ป่าตรงนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะมันจะเป็นป่ารกทึบสูง
ใบไม้ใบย่าก็สูงสักประมาณสองเมตร
ทะเบียน หนึ่งกไก่ออ่าง เก้าหกสามเก้า นครราชสีมาเนี่ยตกอยู่ที่บริเวณไหล่ทาง
จากการตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุนะคะไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้าย
ว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
พอมาดูศพญาติบอกว่าเนี่ยคือผู้ใหญ่สมจิตเครือผืออายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านจอมศรีที่หมู่สี่ตำบลงิ้วอำเภอห้วยแถลง
แล้วก่อนจะพบศพตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ญาติไปแจ้งความไว้ว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหายไป แจ้งไว้ที่สภห้วยแถลง
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเข้าเวร
ก็ขี่ออกไปปกติต้องไปเข้าเวรที่ที่ว่าการอำเภอห้วยแถลง
ช่วงหกโมงถึงสามทุ่มหลังจากที่ออกเวรสามทุ่มปั๊บ
ปกติผู้ใหญ่ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ใช้เวลาไม่เท่าไหร่
แต่ปรากฏว่าผู้ใหญ่ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลยญาติญาติเขาก็ตามหาค่ะ
ตามหาอยู่สามวันไม่พบช่วยกันไปตามหาตามเส้นทางต่าง
ที่ผู้ใหญ่บ้านขี่รถเพื่อที่จะไปเข้าเวร
จนมาเมื่อวานช่วงหัวค่ำมีชาวบ้านแจ้งว่าไปพบศพอยู่ที่ริมป่าย่าข้างทาง
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ใหญ่อาจจะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านช่วงออกเวร
แต่ว่าไปเกิดอุบัติเหตุทำให้รถเสียหลักแล้วก็ตกไหลทาง
แล้วพื้นที่ป่าย่าตรงนี้ค่ะมันเป็นพื้นที่สูง
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็เลยทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบ
หาสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ใหญ่สมจิตอีกครั้งนะคะ ครับ